พี่น้องลูกครึ่งสี่คน

พี่สาวคนโตไปเก็บจานที่ระเบียง
แล้วก็ลื่นลงไป
น้องสามคนมาช่วยปรากฏว่าตกลงไปทั้งยวงเลย
แล้วก็เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน

ตอนนี้ตำรวจจะต้องเรียกตัวทั้งแม่
แล้วก็พ่อซึ่งพ่อเป็นชาวสวิสนะคะ

ว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
แล้วแยกกันอยู่นี่มีรายละเอียดอย่างไรนะคะ

คุณพ่อเองก็อยากรับศพลูกชายคนเล็ก
บำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป
เพราะว่าถือว่าเป็นการให้ความรักครั้งสุดท้าย
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะมีปัญหาอยู่นะคะ

อยู่ระหว่างการเรียกตัวนางสาวรัติการประกายแก้ว
แม่ของเด็กและนายมาเชลเลอองโบเรล
ชาวสวิสเตอร์แลนด์พ่อของเด็กสี่คนนี้นะคะ

ประสบอุบัติเหตุพลัดตกลงมาจากชั้นสี่

เรียกตัวมาไกล่เกลี่ยหลังจากที่เกิดปัญหา
ทำให้ยังไม่สามารถรับศพไปบำเพ็ญกุศลได้ค่ะ
ซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมาฝั่งของคุณพ่อ
เดินทางเอาหมายสารปกครองเด็กและเยาวชนมีนบุรี
ติดต่อขอรับศพลูกชายคนเล็กที่เสียชีวิต
ก็คือเด็กชายคณัชชาโบเรล
แต่ว่าทางโรงพยาบาลบอกกลับไป
ไปติดต่อกับทางสถานีตำรวจ
เพื่อนำหนังสือกลับไปติดต่อขอรับศพอีกที

แต่โรงพยาบาลบอกไปที่สอนอก่อน

ด้านนางณฐกรผลสนองเป็นทนายความ
ได้เปิดเผยบอกวันนี้เอาหมายสารเข้าติดต่อ
ขอรับศพน้องอเล็กซ์เด็กชายซึ่งเป็นลูกคนเล็ก
เนื่องจากนายมาเชลจดทะเบียนรับรองบุตรทั้งสี่คน

และตามกฎหมายพ่อมีสิทธิ์ในตัวลูกโดยสมบูรณ์
ขณะนี้อยู่ระหว่างการขอเอกสารจากตำรวจ
เพื่อเอาไปยื่นกลับที่โรงพยาบาลเพื่อขอรับศพนะคะ

รู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เป็นธรรม
ตัวเขาต้องการทราบเพียงว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูก
ทำไมลูกถึงเสียชีวิตแต่ไม่มีใครบอกอะไรได้เลย
โดยตลอดเวลาที่ผ่านมานอนไม่หลับแล้วก็เสียใจ
ตอนนี้ต้องการทำเพื่อลูกเป็นครั้งสุดท้าย

เพราะความจริงมีเพียงเรื่องเดียวเท่านั้น
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกอยากรู้แค่นี้
นอกจากนี้ยังบอกถึงสาเหตุที่เลิกกับนางสาวรัติการนะคะ
เพราะทราบว่ามีการขโมยเงินซื้อยาเสพติด
และเคยให้โอกาสกลับตัวแล้วแต่ว่าทำไม่ได้

เขาเพียงต้องการจะหาโรงเรียนดีให้กับลูก
อยากให้ลูกมีความสุขได้เรียนได้พูดภาษาอังกฤษ
ซึ่งไม่เคยได้คุยกับนางสาวรัติการหรือกระทบกระทั่งกันเลย
เพราะไม่อยากทำร้ายผู้หญิงที่เคยรัก
และไม่ต้องการพรากลูกไปจากแม่
ทางฝั่งพ่อยืนยันเพิ่มเติมบอกไม่เคยทำร้าย
หรือว่าแตะต้องตัวลูกที่ทำให้ลูกเจ็บไม่เคยทำเลย
เคยตีแต่ครั้งสองครั้งเท่านั้นเองนะคะ
วันนี้ขอเพียงแค่นำร่างลูกไปบำเพ็ญกุศล

ด้านนางสาวขออภัยนะคะ
นางวรพรเรดี้เพื่อนสนิท
เปิดเผยบอกเห็นเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติ

ไม่ได้รับความเป็นธรรมทนไม่ได้ค่ะ
เพราะเป็นคนที่รู้จักทั้งฝั่งพ่อแล้วก็ฝั่งแม่ของเด็ก
ซึ่งการที่ฝั่งแม่ของเด็กออกมาพูด

เนื่องจากฝั่งพ่อเป็นครูสอนภาษา

มีความพร้อมในการดูแลลูกทั้งสี่คน
รวมถึงไม่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ไม่ว่าจะเป็นการทุบตีการดื่มเหล้า
ตามที่แม่เขาอ้างเขาบอกเพื่อนเขาไม่มี
วันนี้จะมีการจะมีงานศพจัดขึ้นที่วัดบำเพ็ญใต้
ก็สามารถสอบถามคนรอบข้างได้แน่นอน
พร้อมยืนยันว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์กับพ่อเด็ก
ในเชิงลึกซึ้งนะคะเป็นแค่เพื่อนสนิท

ขณะที่พนักงานสอบสวนสนหัวหมากเปิดเผย
ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรอฝั่งแม่มาไกล่เกลี่ย
เพื่อที่จะได้นำเอกสารไปรับศพ
และหวังว่าทั้งสองฝ่ายนี้นะคะจะเข้าใจกันได้ดีค่ะ